วัสดีครับ อันดับที่ห้า
เริ่มเกมที่ศรีปทุมเปิดบ้านพบกับราชนาวี
วรการนุชละออแทงบอลทะลุช่องให้ยูตะ
สอดเข้ามาตวัดยิงตามน้ำแบบไม่จับให้
ทหารน้ำขึ้นนำสองต่อศูนย์ก่อนปิดเกมชนะสาม
และทำให้เจ้าบ้านยังไม่มีแต้มต่อไป
พยายามจะเปิดให้เพื่อนแต่ไม่มีช่อง
กัปตันช้างเลยตัดสินใจยิงเอง
รักษาโอกาสลุ้นแชมป์จนถึงเกมนัดสุดท้าย
ไลอันโกเมสดาวยิงบราซิเลียนของการท่าเรือ
ตะบันลูกนี้บอลพุ่งเป็นจรวด
ผ่านมือภาคียะจันแถมเข้าไปให้การท่าเรือขึ้นนำสองต่อ
ก่อนเอาชนะกรมทางหลวง ห้าต่อ
ยึดตำแหน่งจ่าฝูงกลับคืน อันดับที่
สุธิพงศ์ศรีอ่อนได้บอลคิกอินจากสาโรธโฮกอ่อน
ก่อนพลิกตัวหาจังหวะซัดด้วยซ้าย
ก่อนเก็บแต้มเพื่อต่อลมหายใจไปลุ้นหนีตกชั้นในเกมสุดท้าย

เกษมบัณฑิษฐ์ไป๖ประตูตัวหนึ่ง